ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีธนู ความรักคนโสดจะมีเหตุให้ได้พบได้ใกล้ชิด
หรือติดต่อการงานกับคนที่ดวงชะตาจะเป็นเนื้อคู่
เป็นผู้ใหญ่มีความมั่นคงเชื่อถือได้เป็นที่พึ่งได้
ส่วนคนมีคู่ขอให้เตรียมตัวรับกับการมีทายาทคนใหม่
สุขภาพ มีอยู่บ่อยๆแต่ไม่รุนแรง สุขภาพก็เช่นกัน
เจ็บป่วยเล็กน้อยประเภทเป็นหวัดปวดหัวตัวร้อน
หรือมีปัญหาเกี่ยวกับระบบขับถ่ายทั้งเบาและหนักแต่ไม่รุนแรง
การเงินมีสภาพคล่องพอใช้พอจ่าย
ไม่ติดขัดฝืดเคืองมีโอกาสได้เงินก้อนหรือได้เงินจากผลงาน
ห้ามเข้าไปร่วมในกิจการทางการเงินของบุคคลอื่นในระยะนี้
หลีกเลี่ยงการเก็บรักษาของมีค่าของผู้อื่น
การงานมีโอกาสในการใช้ความสามารถสร้างผลงานที่ดีมีความก้าวหน้า
มีโอกาสในการสร้างงานใหม่หรือขยับขยายงานเดิมให้กว้างขวางออกไป
เป็นจังหวะที่ดีมีโอกาสได้เลื่อนตำแหน่ง
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
อ่านดวงฉบับเต็มได้ในไทยรัฐออนไลน์